มหัก บ้านคือกับดักหัดหัวใจ ติดกับดักหักคน
เดียว ออกบ่ได้ โอ้ย ชนิดที่เรียกว่าต้อง
บันไดฟังกันทีเดียวนะฮะ เสียงสูงมาก เสียวเหลือเกินว่าหลอดไฟ
ในสตูจะแตกกราวลงมาพ่อเอ้ยเป็นอย่างไรครับร้องไปแล้ว

ครับคุณบู ก็

ร้องจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ เพลงที่หนึ่งนะครับ

เจ๋งค่ะร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้รับเลยค่ะ

เพลงของคุณแซคชุมแพรนะครับคำแพงนะครับ

โล่งอกไปเลยนะเราเคยตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนไหม

นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ตื่นเต้นที่สุดแล้ว
ครับ อยู่ไม่นิ่งเลยอะแบบนะ

ชีวิตเราจากผู้หญิงที่ไม่เคยทำงานเลย

ด้วยความขื่นขม
สุดท้ายต้องหางานทำคุณแม่

ตอนแรกก็รับจ้างเป็นรายวันค่ะ

ถางย่าบ้างทำความสะอาดบ้านบ้าง
ก็ไปทำตามเก็ตเฮาส์ทำโรงแรม

กลางคืนไปเป็นกุ๊กบ้างเนี่ย

ก็เวลาหยุดหยุดนั้นมันก็หยุดหลายวัน

ให้เขากิน เขาก็กินอย่างนั้นที่บ้านจะมีผักบุ้งก็เอาผักบุ้งมาผัดผัด
บางทีมาม่าซื้อมาม่าห่อก็กินกันแม่ก็ไม่กินให้เขากินกันสองคนตอนนั้นไม่มีงาน
ก็อยู่อยู่อย่างนี้ชีวิตมันไปโรงเรียนเขาก็ไม่ได้เงินไป
บ่อยครั้ง ไม่มีเงินให้เขาเขาก็ไปได้เขากลับมาเขาบอกแม่หิวนะ
แม่อยากกินขนมก็บอกว่าแม่ไม่มีก็ทำไงลูกไม่เป็นไร
น้องเขาจะบ่นมากกว่าแม่น้องก็บอกแม่อยากกินขนมเห็นเพื่อนกินหนูไม่มีขนมกินเลย
บอกว่าทนเอาก่อนลูกเดี๋ยวแม่หางานทำก่อนเนี่ย
เป็นอย่างนั้นอยู่นานไหม อยู่เกือบห้าหกเดือนนะ ห้าหกเดือน
จนสุดท้ายไปได้งานที่ไหนคะ สุดท้ายก็ได้งานที่ตมเนี่ย
พอมูลนิธิเขาเข้ามาช่วยอีกเขาก็เอาอาหารเอาอะไรมาให้
ที่บ้านก็ไม่มีน้ำใช้ไงทุกวันนี้นะเขาก็เอาอาหารอะไรมาให้
เอาขนมมาให้มาม่าเอาข้าวสารอะไรมาให้ก็อยู่ได้
โหคุณแม่ค่ะจากคนไม่เคยทำงานเลยเนอะ จาก เป็นแม่บ้านให้สามีดูแล
สุดท้ายต้องออกไปทำงานเท่ากับเริ่มต้นใหม่กันจริง
ต้นใหม่ค่ะ เริ่มต้นใหม่ ก็ พออันนี้มาก็มัน อยู่มาก็
ที่มาได้ทำงานที่ตมเนี่ย ก็พอจะพอจะมีกินกันบ้าง ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีที่ที่เอาไว้ปลูกต้นไม้ แล้วก็เอาไว้เลี้ยงไก่ มีค่ะ
ลำไยครับ ก็พอจะขายมีรายได้กัน ได้ค่ะ
ปลูกมาทั้งหมดกี่ปีคะก่อนจะ ปลูกมาหกปีค่ะ หกปี
ปีปลูกตั้งแต่พ่อเขาเสีย ค่ะ แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์

วันนั้นที่วันนั้นก็คือว่าท้อมาก
ท้อแบบว่า จะ
แล้วจะเอาอะไรขายแล้ว

วันนั้นถ้าดับเพลิงไม่มาบ้านก็ต้องไหม้เหมือนกันค่ะ

มันท้อมากก็บอกว่าหมดแล้วหมดแล้ว

บางทีลูกนอนหลับมันก็นั่งร้องไห้คนเดียว
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไม่เข้าใจ

บางทีลูกบอกแม่ไม่มีเวลาอยู่กับผมเลยเหรอ
ก็จะบอกลูกว่าแม่ต้องหาเงิน

เสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปทำงานตามบ้านของนาย

ค่ะก็ได้เงินมาเพิ่มอย่างนี้

ก็จะสั่งลูกว่าอยู่บ้านทำความสะอาดนะ
ล้างจานให้แม่นะหนูกินแล้วหนูต้องล้างอย่างนี้

จากที่ทำงานไปทุกเย็นใส่ถุงไป
ก็บอกว่าทนเอาหน่อยเดี๋ยวหนูโตแล้ว
หนูก็มีงานทำมีอะไรแม่ก็จะได้อยู่บ้านได้

ตอนนี้ได้สิบหกใบแล้วค่ะ

ได้สิบหกใบแล้วค่ะ

สอนว่าเรียนเก่งไว้ตั้งใจทำงาน

ครับแม่บอกแบบนี้ครับ
ถ้าสมมุติว่าแม่จริงกลับมารับบู

บางครั้งแม่อดก็ให้ผมกินครับ

แม่ไม่กินเลยก็มีครับ
เราก็เลยต้องตั้งใจเรียนหนังสือ
เห็นเมื่อกี้คุณแม่บอกว่าได้สิบหกใบ

เกียรติบัตรเรียนดีกับคัดลายมือครับ
เกียรติบัติเรียนดีกับคัดลายมือ

ชีต้าล่ะเรียนเป็นไงบ้างชีต้า สามจุดแปดเก้า สามจุดแปดเก้าค่ะ

ให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีให้ได้นะ
ไม่ว่าจะเป็นชีต้าหรือว่าเป็นบูก็ตาม
ให้สมกับที่แม่แก้วเขาเหน็ดเหนื่อย
เขาสู้แล้วเขาก็ฟูมฟักทั้งคู่มา
อย่างดีนะลูกนะ ไหนก็ตัดสินใจนะครับ

รวมกันสู้ไปด้วยกันเพราะฉะนั้นแม่ก็สู้แล้วเราก็ต้องสู้
น้องชีต้าก็ต้องสู้การสู้ของเราในวัยนี้ก็คือต้องตั้งใจ
เรียนหนังสือตั้งใจเป็นเด็กดีห้ามยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดี
สิ่งเสพติดอะไรต่าง คนไม่ดีเพื่อนไม่ดีต้องไม่คบ
นะครับแล้ววันหนึ่งเราก็จะได้โตเป็นผู้ใหญ่
ตอบแทนพระคุณคุณแม่ด้วยการเลี้ยงดูท่านใช่ไหมบู เอาละต้องแข่งกันต่อนะ
พร้อมเลยหรือยังครับ พร้อมแล้วครับ
คลายความตื่นเต้นและความสั่นไปบ้างหรือยังครับ คลายเยอะแล้ว

มาถึงเพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาทครับ
ตัวช่วยยังอยู่ครบนะครับยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เลยนะครับสามแผ่นป้าย
อินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
โทรเพลงที่สองค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะเขาดีใจมากที่เขาได้อยู่ในจักรวาลกาเล็กซี่นี้
รู้จักครับ เคยครับ เคยร้องไหมครับ
โอ้โหแล้ว ร้องได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ประมาณแปดสิบครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เองเหรอ
เพลงที่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ เพลงนี้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่

ก็ตอนนี้มาถึงเพลงที่สองนะฮะ
ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์หยุดก็ได้หยุดก็รับหมื่นนึง
แต่ว่ามันคงจะน้อยเกินไปนะครับ
ถ้าสู้ต่อก็ต้องห้ามร้องผิดตัวช่วยมีสิทธิ์ใช้ได้สามแผ่นป้าย นะครับ
ถ้าร้องผิดเพลงนี้หมื่นที่มีอยู่เหลือห้าพันทันทีนะครับบู
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองนะครับ

ในเพลงนี้น้องบูครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ครับ

ตัวช่วยอย่าไปเสียดายมันนะครับ
ถ้าคิดว่ามันจะต้องใช้ก็ใช้เลยนะครับ
เพราะว่าการร้องผิดนั้นเกมจบทันที
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้าย
ในเพลงนี้บูจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ครับ

เรานี่เป็นคนที่เวลาตอบคำถามอะไรเนี่ยดีมากนะ
เสียงดังฉะฉานนะถูกต้องนะเราต้องเป็นคนอย่างนี้เวลาจะพูดจะจาอะไรเนี่ยเราต้องมั่นใจ
เพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลงมาครับ

ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
พี่นี้ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก
ในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก
ถ้าไม่มีใจรักใครหนอจะร่วมทางได้
ปัญหามากมายพาใจอ่อน
ลา ทั้งทั้งไม่
เจตนาแต่ปัญหาก็มาจนได้
จึงอยากให้น้องช่วยมองด้วยความเห็นใจ
อุปสรรคจะมีเท่าใด ขอใจเรายิ้มให้กัน
ลำบากยากเข็นเช้าเย็นขอให้เห็นหน้า
เมื่อเจอปัญหา น้องอย่าตัดสายสัมพันธ์
อยู่เป็นแรงใจ เติมไฟให้กันและกัน
เพียงเรามีเราเท่านั้น สร้างฝันให้สมดังไฟ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
อย่าแค่สายตาคนมอ
งอย่ามองเมื่อยามแพ้พ่าย
อย่าเพิ่งด่วนลาเมื่อเจอปัญหาใดๆ
ยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้เป็นยาสูบใจคนจน
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต